ไปอีกหนึ่งตลาดดีกว่าคุณผู้ชมที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าที่นี่บะหมี่กระดาษเนี่ยอร่อยมากแล้วถูกใจคนที่นอนดึกด้วยค่ะ
โอ้โห น่ากินมาก
บะหมี่กระดาษ ต้องร้องเพลงเลยนะ
ว่า โอ้นี่มันบะหมี่กระดาษ
เบาก็ขาดเบาก็ปลิว อันนั้นมันหัวใจกระดาษ
แต่อันนี้คือบะหมี่กระดาษเบาไม่ขาดนะคะ
อยู่ที่ตลาดช้างเผือกบะหมี่กระดาษตลาดช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เขาบอกว่าร้านนี้เป็นขวัญใจของคนนอนดึกนะคุณ
เป็นร้านขายบะหมี่หมูแดงบะหมี่ลูกชิ้น
คือนี่คุณซิกเนเจอร์ของร้านคืออย่างนี้
ที่เรียกบะหมี่กระดาษเพราะว่าเขาใส่ห่อกระดาษให้ซื้อกลับเท่านั้น

ซึ่งเปิดขายมาสามสิบแปดปีแล้ว สามสิบแปดปีแล้ว

อายุผมกลางรายการสด อายุคุณเท่านี้แล้วเหรอ เอางี้
เห็นอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นบะหมี่แห้งใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะบะหมี่กระดาษเนี่ยมีทั้งบะหมี่ลูกชิ้น
บะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูรวมอะไรต่างมีหมดเลย
แต่ที่เด็ดไม่แพ้กันคุณเห็นไหมเมื่อกี้อะไร
เหมือนกะเพราไหมแล้วกะเพรามันคือยังไง
มันคือบะหมี่กะเพราไก่แล้วก็บะหมี่ไก่กระเทียมนะคุณ
ถ้าคุณไม่อยากกินเส้นคุณจะสั่งเป็นข้าวก็ได้
เป็นข้าวกะเพราไก่ข้าวไก่กระเทียมได้หมดเลยเหมือนกัน
ถ้าผมจะสั่งบะหมี่น้ำได้ไหมครับ
ก็ได้นะเดี๋ยวไปเปิดน้ำใส่ที่บ้าน
อย่างนี้คุณส่วนใหญ่เขาจะเป็นบะหมี่แห้งเพราะเขาขายในห่อ
แต่ถ้าเป็นบะหมี่น้ำเขาก็จะเขาก็จะมีน้ำซุปให้แหละดิฉันว่านะคะ
แยกไปเนอะทุกเมนูเนี่ยเขาจะใส่ห่อกระดาษแบบนี้
มีราคาตั้งแต่ยี่สิบบาทนะยี่สิบบาทเริ่มต้นถูกมาก

ใช่แล้วก็มี ยี่สิบห้าสามสิบ บาทถ้าคุณอยากกินไข่ดาวด้วยก็เพิ่มไป
ฟองละหกบาทอะ ราคาดีแล้วก็เป็นขวัญใจของคนนอนดึกด้วย
เพราะเขาเปิดขายช่วง เที่ยงคืนไปจนถึงแปดโมงเช้า

คุณนอนดึกคุณทำอะไรเสร็จแล้วคุณออกมามันดึกแล้วไง ใช่

คือแต่จริงต้องบอกว่าเขาปิดแปดโมง

มืดมารอกันแล้วนะคะต้องรับบัตรคิวเลยนะ
เพื่อความสะดวกจะได้ไม่สับสนด้วย
ดีผมซื้อเยอะเดี๋ยวไปทำบุญเป็นค่าอาหารกลางคืน
เอ้าทำไมไม่ให้เพื่อนให้ฝูงบ้างอะ
ไม่เคยคิดถึงเพื่อนถึงฝูงอยู่แล้วคนอย่างคุณเนี่ย

เจ้าของร้านเขาบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา

เพราะว่าคุณชอบทำบุญทำทานอาหารกลางคืน
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณธนิดาพรมเทศอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
คือเขาบอกอย่างนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นเป็นนักศึกษา
เพราะว่าบางทีวัยรุ่นเขาเหมือนคุณอะกลับจากเที่ยวอะ

แต่ดิฉันคิดว่าเออถ้ายกตัวอย่างคุณมันจะเห็นภาพ อ๋อ

คืออย่างนี้วัยรุ่นเขาไม่ได้เที่ยวอย่างเดียวหรอก
บางทีเขาอ่านหนังสือดึกทำงานส่งคุณครูดึก

ไม่เข้าใจวัยรุ่นหรือนักเรียนนะ

แต่ที่ไม่เข้าใจคือต้องมาพูดทำไมในรายการสดนี่แหละ

ไม่ใช่แต่ยิ่งกว่านั้นอีก
ก็อย่างนี้ใครที่แบบเลิกงานกะดึกหรืออะไรอย่างนี้แหละ
เอาจริงนะเขาแบบเหมาะมาก
แล้วก็ใครสนใจอยากจะทานแวะไปได้ที่ตลาดช้างเผือก

มีกระดาษตลาดช้างเผือกได้เลยค่ะ

คือคุณจะขึ้นเครื่องบินไปซื้อบะหมี่ยี่สิบบาท ที่เชียงใหม่
ของดีของอร่อยมีเยอะนะครับ